จุดนี้งูเหลือมตัวใหญ่ตั้งห้าเมตรสู้เจ้าหน้าที่เหมือนกัน
เขาเข้าไปกินไก่และกำลังกินอิ่มอร่อยเลย
ไม่อยากจะออกจากจุดนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะ
พยายามไปดึงเขาเพราะช่วงที่เข้าไปจับเขาเนี่ย
เขารัดต้นเสาของเล้าไก่แน่นเลย ฉันกินอยู่ฉันกำลังอิ่ม
ฉันไม่อยากไปแล้วถ้าวันไหนฉันหิวฉันจะมายังไงอีก
ฉันขออยู่ตรงนี้เลยได้ไหมงูถ้าพูดได้น่าจะพูดแบบนี้เนี่ยนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้ อาสาสมัครมูลนิธิใต้เต็กตึงทุ่งใหญ่
นครศรีธรรมราชค่ะ ไปที่บ้านหลังนี้เลย
ไปจุดตรงไปที่เล้าไก่เลยบ้านหลังนี้เป็นของนายพบไกรอาวุธ
ห้าสิบสี่ปีค่ะเลขที่สามสิบแปด คือช่วงที่ไปถึงค่ะ
เสียงไก่ร้องกระต๊ากกระต๊ากแตกตื่นไปทั่วเลยนะคะ
เพราะว่าเจ้างูเหลือมมันเลื้อยขึ้นไปอยู่บนคานหลังคา
แล้วก็นอนขดตัวพันอยู่กับเสาไม้ที่เป็นขื่อหลังคา
และปากมันเนี่ยกำลังกลืนแม่ไก่พันไข่
เจ้าหน้าที่ก็ใช้จังหวะงูเผลอนะตอนแรกเลยพยายามแล้วก็คือ
เอามือล้วงไปจับที่คอของมันแล้วก็พยายามจะดึงมันลงจากขื่อ
แต่งูมันดื้อค่ะพันเสาไว้แน่นเลยไม่ยอมแพ้ง่าย
เจ้าหน้าที่ก็เพิ่มกำลังมากขึ้นจากภาพที่เห็นก็ประมาณสี่คนแล้วเนี่ยนะคะ
ดึงมันออกมาพยายามแกะมันออกมาจากคือการทำงานทุลักทุเลมาก
ใช้เวลาพักใหญ่นะคะ สรุปสุดท้ายก็ดึงมันออกมาได้
ไม่ผิดนะปกติงูหวงไข่ใช่ไหม
แต่เจ้าตัวนี้น่าจะหวงไก่
น่าจะชอบกินไก่มากไม่ยอมไปไหนเลยเนี่ยนะคะ

ไก่ในเล้าหายไปตั้งสิบสองตัว
ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นคนแน่เลย
เพราะว่าสิบสองตัวนี่มันเกินกำลังของงู
หรือว่าหมาป่าหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ

ไม่ใช่คนไม่เจอหมาไม่เจอแมว
ไปเจองูเหลือมห้าเมตรตัวนี้

ไก่ในเล้าเนี่ยน้ำหนักตั้งยี่สิบกิโลกรัม

ค่ะ ใหญ่เนอะ อนาคอนด้า
โผล่จากอเมซอนมาที่ประเทศไทยจุดนี้นี่แหละนะคะ

แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ